หน้าตรงนี้หน่อยนี่คือเหรียญโปรยทาน
สวยมากเลยใช่ไหมสวยมากเป็นงานฝีมือนะ
เหรียญโปรยทานนี้เป็นงานฝีมือของสาวพิการคนหนึ่ง
คนสู้ชีวิตคนนี้ที่เราจะเล่าถึงเนี่ย
จะพาไปเปิดเส้นทางชีวิตของคุณพี่คนนี้เป็นคุณแม่
วันหนึ่งเนี่ยเธอเกิดเดินไม่ได้ขึ้นมา
ก็เลยตัดสินใจเธอต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งแล้ว
เพราะตัวเธอไม่อยากเป็นภาระให้กับใคร
เรื่องราวของคุณแอ้มคนนี้จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ

ทาที่ท้องแล้วก็วันที่สองก็ลุกขึ้นไม่ได้

กล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบฉับพลันแบบเป็นรุนแรง

ท้อมากเลย ร้องไห้
ตีลูกตีเพราะเราเคยทำเองทุกอย่างอย่างนี้

ตีคนโตเนี่ยบอกแม่ตีอยู่ทำไมแม่ก็ไม่รู้

ก็เลยคิดไปคิดมาเปลี่ยนใหม่ไง
หาอะไรมาทำก็เลยโอเคขึ้น
แม่เป็นอะไรทำไมเดินไม่ได้ทำไมขาแม่รีบ

ก็ถามยิ่งคนเล็กถามเนี่ย
แม่ไม่ต้องเดินได้เนี่ยก็จับขาจับนวด

เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลไปประสาทใหม่ๆสามเดือนแรก

แฟนทำทุกอย่างแฟนทำคนเดียว
เหมือนต้องอุ้มก็เลยตัดสินใจมา

เพราะเขาก็เหนื่อยงานแล้วไงแล้วก็มาเหนื่อยในบ้านอีกเนี่ย
ก็ไม่รู้แรกก็ไม่รู้จะทำอะไร

ก็เลยทำเล่นทำพวกเหรียญโปรยทาน

ก็โอเคพอทำได้ก็เลยทำมาตลอด
ที่แรกเป็นพวกซองแฟบน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้

ทำส่งให้ใครมีงานศพว่าไปส่งเขาฟรี
แต่เขาบอกว่าแนะนำว่าให้เอาลิฟตบิ้น
เฉพาะลูกส้มอย่างเดียวเกือบสามวันสี่วันแล้ว

ขายเลยก็เลยเออสนใจก็เลยทำ
ใครสั่งมาก็ส่งไปเลยอย่างนี้ค่ะ

แต่ถ้าไม่มีแบบถ้าไม่มีของไม่มีเราก็สั่งทำให้เขา
ปกติแล้วเราขายในไหนอะครับ

เพราะว่าหนูขายถูกเนี่ยห้าบาททุกแบบ

เพราะว่ามันอุปกรณ์เยอะ
ขายไม่ได้เลยของจะอยู่ในกล่องบานเลย ขายไม่ได้เลยเงียบเลยอะ คือว่าแฟน

มีอะไรก็ทำไปทำไป มีงานทำอยู่กับลูกค่ะ มีงานทำก็โอเคแล้ว
ถ้าไม่มีงานทำก็คิดนู่นคิดนี่แล้วมีงานทำก็โอเค
เดี๋ยวนี้ค่อยคิดแล้วเรื่องขาเลิกคิดแล้ว
ตอนนี้ดูแลตัวเองคือว่าไม่ให้เป็นแผลกดทับมากขึ้น

แม่ใจเลยก็ยิ้มอย่างเดียวสู้เห็นลูกก็พอแล้วมีลูกเป็นกำลังใจก็โอเคแล้วพี่ โอ้โหต้องยกนิ้วให้กับพี่แอมเลยนะคะถือว่า
ชีวิตเนี่ยโชคชะตาเล่นตลกนะ แต่เราสองคนเองก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แอมสู้ต่อไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะส่งกำลังใจและอยากอุดหนุนพี่แอมนะคะเหรียญโปรยทานสวยๆแบบ
คือเราขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้แล้วคุณผู้ชมถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนนะคะ
ยังไงมีโอกาสก็ลองไปอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แอ้มกันได้นะคะ
สู้นะพี่แอมนะ ค่ะ สู้ครับ